โดยงานที่รับผิดชอบในการที่จะสร้างสรรค์

เพราะว่าเราก็โตขึ้นมาจากการเรียนภาระ

ติดตามนะครับเรื่องราวดีของการสร้างพื้นฐานที่ดี
ให้กับนักกีฬาทีมชาติในอนาคต

กีฬาเด็กเล็กชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย

ที่จัดขึ้นโดยกรมภาระศึกษา

และทุกพื้นที่ได้มีโอกาสออกกำลังกาย
และยกระดับปรับปรุงมาตรฐานกิจกรรมทางกีฬาเด็กเล็ก
ของประเทศไทยให้สูงขึ้น

ในประเภททีมนั้นจะเป็นการแข่งขัน
สามชนิดกีฬาคือยิมนาสติกเด็กเล็ก
โยนบอลลงตระก้าและกระโดดเชือก

จะเป็นการแข่งขันวิ่ง สามสิบ เมตร

กระโดดไกลวิ่งเก็บของ
คว่างถุงทรายและยืนกระโดดสูง

แล้วนี่มีกีฬาเพื่อลูกรักซึ่งมียิมนาติกเด็กเล็ก

ช่วงมีนาถึงพฤษภา

กรมก็เห็นว่ามีเด็กเล็กพวกนี้เนี่ย

ซึ่งก็เป็นนโยบายของกรมศึกษาว่า

ที่ฝึกกีฬาเด็กเล็กเป็นศูนย์

บางครั้งประเทศไทยชอบค้นหาช้างเผือก

แต่มักจะไม่สนับสนุนให้เด็กได้เล่นกีฬากันเท่าไหร่นัก
โดยเฉพาะในเด็กปฐมวัยที่อายุราว สามถึงหก ขวบนั้น
ไม่เคยมีการแข่งขันให้เด็กเล็กเหล่านี้ได้แสดงฝีมือ
ดังนั้นกีฬาเด็กเล็กชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
จึงเป็นเวทีขั้นพื้นฐานในการส่งเสริมเด็กไทย
ที่มีความฝันอยากเป็นนักกีฬา
เด็กฝึกแล้วไปที่ไหนก็เรามีเวทีก็คือ
เราจัดประกวด กีฬายิมนาสติกเด็กเล็ก
เมื่อก่อนมีเฉพาะยิมหลังก็พัฒนามาว่า
เมื่อมีเด็กเล่นยิมได้แล้ว
มันน่าจะมีกีฬาที่เป็นกิจกรรมของเด็ก

อย่างนั้นก็เด็กกลุ่มนี้ทำอะไรได้บ้าง
ก็คิดกิจกรรมให้ว่าโอเคนะวิ่งสามสิบเมตร
ยืนกระโดดไกลยืนกระโดดสูงคว่างถุงทรายอะไร

หากได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง

และบุคลากรให้เล่นกีฬาอย่างถูกวิธี
ได้มากขึ้นแน่นอน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน